เรื่องนี้ก็อยากให้คุณผู้ชมดูแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาหน่อยค่ะ
คู่นี้เนี่ยเขามาเจอกันในช่วงที่ฝ่ายหญิงเนี่ยอกดอกอกหัก
แล้วพอเจออีกหนึ่งคนก็สปาร์คดามใจกันเลยค่ะ
คบกันห้าวัน ปุ๊บปั๊บมั่น ครับ
พอถึงเวลาปุ๊บถึงวันมั่นกลายเป็นม่าย
ผู้ชายหนีหายม่ายขันหมากค่ะคุณผู้ชม
ไม่ได้มาดามใจที่แท้จริงเหรอ ยิ่งมาทำให้เจ็บใหญ่เลย ใช่
เจ็บหนักกว่าเดิมค่ะแล้วฝ่ายหญิงก็เฝ้ารอ
อยากให้ผู้ชายคนนี้กลับมารักรักจริง
ฟังเรื่องนี้ก่อนนะเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับทางฝั่ง
จะเรียกว่าฝั่งผู้เสียหายได้ไหมผู้หญิงละกัน
ฝั่งผู้หญิงคือคุณนิ้งคุณนิ้งอายุสามสิบสามปีเป็นชาวบ้านดุงอุดร
เล่าให้กับทีมข่าวฟังนะว่าถูกผู้ชายที่ชื่อโหน่ง

จริงนัดกับผู้ใหญ่นัดกันดิบดีแล้ว
คุณนิ้งก็เล่าให้ฟังค่ะรู้จักกับโหน่งเนี่ยเมื่อยี่สิบหกกันยา
รู้จักเพราะว่าเพื่อนแนะนำตอนนั้นคุณนิ้งเองก็เพิ่งอกหักไง
ก็ต้องการหาคนมาดามใจตกลงคบกับนายโหน่งเลย
คบกันมาแป๊บนึงตกลงตรงใจจะแต่งงานกัน
หนึ่งจริงคุณผู้ชมเพราะว่าเขานัดหมายวันที่หนึ่งตุลา
แปลว่าคบกันห้าวันจะให้ผู้ใหญ่มาคุยกันเรื่องสินสอด
จะให้มาสู่ขอคือฝ่ายชายบอกแหละว่าจะให้พ่อแม่มาสู่ขอ
แล้วก็บอกให้นิ้งนิ้งนิ้งลาออกจากงานเลยนะเดี๋ยวผมดูแลเอง
นิ้งก็ลาออกจากงานจริงค่ะเพราะว่าตั้งใจว่าจะไปอยู่ครอบครัวของแฟนหนุ่ม ครับ
ก็ไปทำทุกอย่างเลยดูแลแบบแม่ศรีเรือน
พ่อแม่ของนิ้งก็บอกว่าอะถ้างั้นน่ะลูกไปอยู่ด้วยกันแล้วอะ
ก็ตบแต่งอะไรให้มันถูกต้องตามประเพณีดีไหม
หนึ่งตุลาเนี่ยมาตกลงกันหน่อยจากที่คบกันยี่สิบหกกันยานะคะ
ปรากฏว่าพอมาคุยกัน ตกลงกันไว้แล้วเดี๋ยวจะ แต่งเดือน กุมภาปี หน้า นานหรือยังกี่วันนะที่ไม่ได้ไปมา
ก็มีสินสอดห้าหมื่นทองหนึ่งบาททำสัญญากัน
ปรากฏว่าวันที่ตกลงกันว่าเดี๋ยวจะให้สินสอดเนี่ยวันที่มั่นหมายนะ
กลายเป็นว่าวันที่มั่นหมายตกลงว่าเดี๋ยวจะให้หมื่นนึงไว้ก่อนนะ
เหมือนกับเอ่อผูกใจกันไว้ก่อนแต่พ่อแม่ฝ่ายชายน่ะ
เอาเงินสินสอดมาให้ไม่ใช่หนึ่งหมื่นค่ะเอามาให้สองพัน
คุณผู้ชมไม่งงนะตอนแรกตกลงกันห้าหมื่น
แล้วเดี๋ยววันที่คุยกันให้หมื่นหนึ่งก่อน
แต่พอถึงวันนั้นให้แค่สองพันเอาก็ตกลงกันไม่ได้สิ
ก็เลยแยกย้ายไปแล้วตอนนี้ค่ะคุณนิ้งเองบอกว่า

ว่าจะมีการสู่ขอมั่นหมาย
สินสอดเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ย
จดลงมาแล้วก็มีพยานให้ลงชื่อให้เซ็นรับทราบด้วย
ตอนนี้เธออยากติดต่อกับโหน่งมากเลย

อันนี้เป็นใบอะไร เขาจะไปเขาก็เขาก็ไปเลยเขาเดินหนีไปดื้อๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาได้บอกเราไหม
ยังติดต่อกับโหน่งไม่ได้
ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนวันนี้วันที่สิบเอ็ดก็สิบกว่าวันแล้วนะคะ

เสียใจ ที่ฝั่งผู้ชายกับพ่อแม่มาทำแบบนี้ นานหรือยัง

คุณนิ้งบอกว่าเธอพร้อมจะแต่งงานด้วยเหมือนเดิมนะ
แต่ถ้าเกิดไม่กลับมาต้องรับผิดชอบค่า เสียหายด้วยนะเด่นเยอะ
เพราะว่าพ่อแม่ของเธอก็ซื้อของสำหรับเตรียมงานพิธีมั่นหมายไปแล้ว
อีกอย่างหนึ่งที่ เสียเลยคือ เสียหน้า He satisfied.
ชาวบ้านเขารู้กันแล้วแล้วแม่ของนิ้งบอกว่าเจอแบบนี้นะ
อายแม่อายไม่รู้ว่าทางฝั่งว่าที่ลูกเขยจะติดต่อมารับผิดชอบยังไงบ้าง

แต่ทีนี้เรื่องของนิ้งโหน่งก็อยากจะฟังเหตุผลของโหน่งด้วยนะ

บางทีที่หายไปอาจจะมีเหตุผลคนใดอะไรหรือเปล่านะฮะ
ก็รอติดตามเรื่องนี้นะฮะ